แต่ว่าดีจนชาวเน็ตแอบสงสัยว่าเอ๊ะต้องการสร้างภาพหรือเปล่า
เหตุการณ์ของรถแลมโบกินี่นะคะก็เป็นเจ้าของเนี่ยเป็นหนุ่มนักธุรกิจ
เขาก็ออกมาโพสต์เรื่องราวประมาณว่ามีชายที่ขับรถกระบะ
อาจจะฐานะแบบเป็นพ่อค้าปกตินะคะมาชนรถหรูของตัวเอง
แต่สุดท้ายก็มีการนำเรื่องราวมาแชร์ว่าให้นำเงินนี้ไปเขาเรียกว่าเงินที่จะชดใช้ค่าเสียหายต่างๆเนี่ย
เอาไปทำบุญซะแล้วก็เอาใบอนุโมทนาบุญส่งมาเป็นหลักฐานทุกเดือน
คือชนแล้วไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเงินเขาเอาเงินที่จะซ่อมรถเนี่ยไปทำบุญดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ประมาณนั้นนะคะ ก็คือเขียนเล่าเรื่องราวของตนเองลงมาในโลกออนไลน์แบบนี้

หลังเกิดเหตุลูกน้องก็ต่อสายมายังนายธนเมธจึงทำให้มีโอกาสได้พูดคุยกับคู่กรณี
ทราบค่ะว่าประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าปลานึ่ง แล้วก็ตอนที่ก่อนจะขับชนเนี่ยก็ขับรถมากระชั้นชิด
แล้วก็ชื่นชมในความงามของรถ ลัมโบกินี แต่ด้วยความที่ไม่ทันระวังก็เลยเผลอชนเขาอย่างจังค่ะ ครับ
โดยพ่อค้าปลานึ่งนะคะถามว่าความเสียหายครั้งนี้เนี่ยสามารถชดใช้ได้อย่างไร
นายธนเมฆเจ้าของรถก็เลยถามไปว่า แล้วสามารถชดใช้ให้ได้เท่าไหร่
จากนั้นพ่อค้าปลานึ่งก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยอาชีพที่ทำจะมีเงินเหลือใช้ประมาณเดือนละ สามพัน บาท

แล้วรถที่เขาขับนี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นภาพเก่ามากนะครับอืม
ใช่ พอได้ยินแบบนี้เจ้าของรถลัมโบกินี่คุณธนเมธเนี่ยนะคะ
ก็เลยบอกไปว่าค่าความเสียหายครั้งนี้ขอให้พ่อค้าปลานึ่ง
ชดใช้เป็นเงินเพียง สามหมื่น บาท และให้ผ่อนเดือนละ สามพัน บาท

ก็คือเท่ากับจำนวนเงินเหลือที่เขามีใช้แต่เรือนที่เขาแจ้งมา
โดยให้นำจำนวนเงินดังกล่าวไปทำบุญที่วัดไหนก็ได้
แล้วก็ส่งใบอนุโมทนาบุญมายืนยันในแต่ละเดือน
ส่วนค่าซ่อมรถไม่ต้องเป็นห่วงอ่า โอ้โห
โพสต์แบบนี้ใจหล่อมากเป็นภาพหนึ่ง อืม
แต่ชาวเน็ตก็เอ๊ะยังไง
เขาเล่าต่อด้วยนะคะว่าพ่อค้าปลานึ่งคู่กรณีเนี่ยก็บอกขอบคุณ
แล้วก็ให้พระมาให้องค์หนึ่ง
โดยบอกว่าทั้งชีวิตมีของมีค่าแค่นี้
โอ้โหถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือเป็นคนดีมากเหมือนกันนะครับ
คือจริงแล้วก็ดีนะคือหมายถึงว่า
สมมุติว่าถ้าเรามีมากกว่าแล้วเราไม่เดือดร้อน
เราสามารถดูแลตัวเองได้ถึงแม้ว่าโอเค
เราอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำแต่ ถ้าเราดูแลตัวเองได้ ครับ
เราไม่เดือดร้อนถ้าคนที่เขาไม่ได้มีเจตนา
เขาเดือดร้อนแบบนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
แล้วคือเขาไม่ได้เอาเงินไปให้กับตัวเขาเองไงให้ไปทำบุญด้วยไง
ใช่ค่ะแต่แน่นอนหลังจากข่าวนี้ออกไปเอ๊ะมันก็สองมุมเนาะ
มาโพสต์เรื่องราวแบบนี้บอกด้วยว่าเป็นบริษัทอะไร
หรืออะไรอย่างนี้ค่ะชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่า โฆษณาอย่างเงี้ยเหรอ?
หรือเปล่าสร้างภาพหรือเปล่าหวังผลทางธุรกิจหรือเปล่า
นายธนเมฆก็เลยแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ก็นำใบบันทึกประจำวันนะคะมาโพสต์ยืนยันว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
เกิดขึ้นจริง โดยข้อตกลงเรื่องการชดใช้ด้วยการให้ทำบุญก็ถูกเขียนอยู่ในใบบันทึกประจำวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ
นายธนเมธนะคะเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมว่ารถ Lamborghini Gallardo นะคะ
ที่เกิดอุบัติเหตุมูลค่าเนี่ยยี่สิบสองล้านบาท อืม
ก่อนอุบัติเหตุเพียงสามวันเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกค่ะ
นำชุดแต่งมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทจากเยอรมนีมาติดเพิ่ม เป็นกี่บาทคะเนี่ย
ยี่สิบสาม ล้าน อืมนะคะ ซึ่งประกันภัยของรถซุปเปอร์คาร์ ยี่สิบสาม ล้าน
ถ้าเคลมซ่อมเนี่ยจะถูกเรียกเก็บค่าความเสียหายส่วนแรกประมาณ สองแสน บาท
ครับ เมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้เรียกประกันภัยมายังที่เกิดเหตุ
เนื่องจากจะทำให้คู่กรณีเดือดร้อนนะคะ ขณะที่ตัวรถนี่เรามีภาพมาให้ดู
ความเสียหายก็รอยขีดข่วน นิด หน่อยอ๋อ นี่ไงมี รอยถลอกนิด หน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ก็เห็นอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้หนักเท่า ใช่ค่ะ มันไม่ใหญ่โตมาก
ก็เขาบอกว่าเนื่องจากตัวรถลัมโบกินี่เนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งใช้ได้
ก็เลยได้รับผลกระทบเป็นลอยนิดหน่อย อ่าจริงถ้าคุณลุงนำรถไปขาย
ก็ไม่พอจะค่าซ่อมอยู่ดีครับมันเยอะมากนะ แต่เอาจริงนะคะ
ถ้าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ต่อให้เจ้าของรถ Lamborghini สร้างภาพ
ตั้งใจสร้างภาพโฆษณาบริษัทก็ดี มันก็ยังเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นหรือเปล่า?
ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกไหม คือต่อให้เป็นเรื่องการสร้างภาพหรืออะไรก็ตาม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นและผลลัพธ์ที่ออกมามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วมันก็เป็น น้ำใจ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจจริงใจหรือไม่จริงใจก็ตามแต่คือมันคือสิ่งดีที่มันเกิดขึ้น
ให้มองเป็นมุมเรื่องของความมีน้ำใจแล้วกันเนอะ คือเราเข้าใจนะว่าเดี๋ยวนี้หลาย ๆ อย่าง
ความที่คนชอบพูดว่าโลกมันอยู่ยากความดีมีจริงหรือเปล่า
คนดีมันยังมีอยู่จริงไหมหลายคนตั้งข้อสังเกต
อย่าเพิ่งแบบสงสัยในเรื่องของความดีนะ
ตั้งใจใครที่แบบดีอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งท้อถอยก็ทำดีต่อไป
วันหนึ่งต้องมีคนเห็น สุดยอด